อีกหนึ่งคลิปยอดวิวสูงเช่นเดียวกันแต่อันนี้กึ่งชื่นชมกึ่งหวาดเสียว
มีคุณลุงคนหนึ่งเนี่ยเขาไปจอดรถขี่มอเตอร์ไซค์ไปอยู่ที่ปั๊มแล้วคันเร่งเกิดค้าง
ค้างปุ๊บสติดีมากต้องไปดูค่ะคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์เป็นยังไงค่ะ
นะคะ เป็นวินาทีที่คือคลิปนี้บอกอารมณ์ไม่ถูกจริงเนี่ยหวาดเสียวมากแต่คุณลุงครองสติดีมาก
วนอยู่หลายรอบและขับออกไปเลยนะคะจักรยานยนต์คันนี้ ไม่ดิฉันมองใครหรือเปล่า
มองคนที่ยืนอยู่ข้าง คนเด็กเด็กปั๊มใช่ไหมเสื้อสีดำ วิ่งออกมาแล้วก็งงว่า แล้วก็น้องผู้หญิงคนเนี้ย
ลุงโชว์อะไรหรือเปล่าแล้วลุงก็ไปเลย ลุงไม่บอกกล่าวแล้วลุงก็ไปเลย จริง งง คนที่ยืนอยู่งง
เขางงอยู่นานมากนะคือคุณลุงไปนานแล้ว

เมื่อกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ หมุน

ใช่ค่ะ ถ้าเปรียบเสมือนไม่มีมอเตอร์ไซค์

คลิปนี้บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดค่ะ
จับภาพภายในปั๊มน้ำมันปตทอำเภอ

คุณลุงคนหนึ่งกำลังขี่รถจักรยานมา

แต่ว่านี่แหละค่ะคันเร่งเกิดค้าง

เหมือน จริงหมุนอยู่สองรอบแล้วก็ขี่รถ
ไปจากปั๊มอย่างหน้าตาเฉยเลยนะคะ

ลุงแกสุดยอดครับเด็กแว้นยังอายตั้ง
สติได้ดีเยี่ยมกราบลุงกราบรถลุงล่าสุดนะคะคลิปนี้มีผู้เข้าชมแล้วกว่าหนึ่งล้านครั้งแล้วก็แชร์ไปกว่า สองหมื่น ครั้ง นะคะ เป็นล้านค่ะเพราะว่าเป็น เพื่อนเพื่อนก็แชร์โอ้โฮคนดูเป็นล้านเลยนะ แต่มัน น่ากลัว

คือถ้ามันพุ่งไปชนหรือมันแล้วมันปั๊มน้ำมันอะ
แล้วชนผู้หญิงที่จอดข้างอยู่

อืม ใช่ก็เคราะห์ดีที่คุณลุงก็

แล้วคุณลุงก็ไปเลยเหรอ เออคุณลุงไม่กลับมาเหรอ ไปเลย

ไม่แน่ใจแต่คือเขาบอกว่าคือทีมข่าวของเราเนี่ย
ติดต่อไปที่เจ้าของปั๊มน้ำมันเขาบอกเหตุเกิด
แบบช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณลุงก็
ครองสติได้ตามปกติแบบนี้

เป็นความรู้สึกว่าเข้าใจแหละบางครั้งเวลาเราเดินสะ

ขินใช่ไหม เขิน แล้วก็ไปเลย feeling เดียวกันนะคะ